มีคนร้ายมันแอบไปย่องเบาบ้านของชาวบ้านในพื้นที่
หลังแรกเนี่ยเจ้าของไม่อยู่ได้ของไปไม่พอ
ไม่พอนะฮะได้ใจไปอีกหลังนึงค่ะเจอเจ้าของเขาจังจัง

โอ้โหเขาสู้นะค่ะนะฮะ
เดี๋ยวไปดูนะครับในบ้านหลังที่เกิดเหตุ
ที่คนร้ายบุกเข้าไปจะขโมยทรัพย์สินแล้วเจอเจ้าของบ้านนะครับ
เอาพี่เอาอะไรเดี๋ยว ทำอะไรไงเดี๋ยว โอ๊ยเดี๋ยว เดี๋ยว โชว์เลย
เข้ามาได้ไง

เดี๋ยวเพิ่งเข้ามาไหม

เดี๋ยวผมเสียขาด
อุ้ยเดี๋ยวรอก่อน

ปุ๊บ

มึงกล้าไหมเนี่ย
กำลังไป
กำลังไป
เดี๋ยวมึงเอา

เจ้าของบ้านเขาแบบโอ้โหเขาจะจับจับคนร้ายเอาไว้ให้ได้
จะได้แจ้งตำรวจให้มาดำเนินคดีไง
แต่มันหนีไปได้นะฮะ แล้วมันก็หนีย้อนไปหลบในบ้านหลังแรก เออแบบ
เพิ่งไปขโมยของมาแล้วก็คิดว่าเออเขาไม่มีคนอยู่ไง
สุดท้ายถูกจับได้นะแต่ว่าเนี่ยจากภาพวงจรปิดในบ้านหลังนี้ที่ท่านเห็นเนี่ย
คุณสุธิโชคเจ้าของบ้านเนี่ยเขาเจอพอดีถามเข้ามาได้ไงเนี่ย
เข้ามาได้ไงก็พยายามล็อกเอาไว้โชคดีนะที่คนร้ายมันไม่มีอาวุธนะ
ถูกต้อง มีการบอกให้ปล่อยอย่าอย่าจับผมเลยอย่าเข้าใกล้ผมกลัวโควิด นะ
นี่เห็นไหม พยายามแต่ก็สู้เขานะแต่ก็พยายามบอกปล่อยผมเถอะปล่อยผมเถอะ
ภรรยาของเจ้าของบ้านเนี่ยฮะเขาพยายาม โทรจ้งโทรแจ้งเจ้าหน้าที่
ให้คนมาช่วยส่วนทางสามีก็ กอดรัดฟัดเหวี่ยงกับคนร้าย
พี่ปล่อยผมไปเถอะพี่เนี่ยเห็นไหมก็อยู่พักใหญ่นะ

ก่อนที่มันจะหนีออกจากบ้านไปได้นะแต่มันก็ทำร้ายเขานะ
แม้ว่าจะไม่มีอาวุธมันก็กัดเข้าไปที่หลงที่หลังเขาด้วยอะ

เนี่ยฮะทุกผู้ชมครับ ประมาณตีสามครับ ของคืนที่ผ่านมานะฮะ
นายสิทธิโชคภูโบใบอายุยี่สิบสามปี ที่เป็นเจ้าของบ้านที่อยู่ในภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
กำลังสู้กับคนร้ายที่บุกเข้ามาจะขโมยทรัพย์สินในบ้านงัดบ้านเข้ามานะครับ
คนร้ายชื่อนายอเนกสมฤทธิ์อายุสามสิบเจ็ดปีเข้ามาก็จ๊ะเอกับเจ้าของบ้านที่เขานอนอยู่ชั้นล่างพอดีเลย นะฮะ
ก็ต่อสู้กันตามภาพที่ท่านเห็นเป็นพื้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
นายอเนก ไปก่อเหตุขโมยของในบ้านมาหลังบ้านหลังนึงมาก่อนนะครับ ขโมยมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาต่ออีกหลังหนึ่ง
เข้ามาบ้านหลังเนี้ยแล้วก็มาเจอนายสิทธิโชคเจ้าของบ้านนี่เป็นบ้านหลังที่สอง
ช่วงเกิดเหตุนายสิทธิโชคกำลังนอนเล่นอยู่ชั้นล่างของบ้านอยู่กับภรรยาอยู่ดีเฮ้ย คนเปิดประตูบ้านเราเข้ามาได้ยังไง
เนี่ยฮะเข้ามาแล้วก็แบบมันก็ดูแบบงงมันก็ยังเดินเข้ามานะจนเจ้าของบ้านเขาถามว่าเข้ามาได้ไงเข้ามาได้ไง
เนี่ยฮะแล้วก็เกิดการต่อสู้อย่างที่ท่านเห็นเกิดการต่อสู้กันขึ้น
ผมนอนอยู่ข้างล่างอยู่ก็คือเปิดประตูไปเขาก็เจอผมแล้วคราวนี้เขาก็เลยตกใจวิ่งกลับจะกลับไปออกทางเก่าแต่พอดีว่าเขาล็อกของเขาไปแล้ว
ก็เลยเดินกลับมาวนมาหาผมอีกครั้งหนึ่งผมก็เลยถามว่าเข้ามาได้ไง เขาก็ยอมบอกว่า พี่อย่าทำอะไรผมเลยปล่อยผมเถอะอย่าแจ้งตำรวจ
แล้วผมก็เดินเข้าไปล็อกคอเลยเพราะว่ามือเขาก็ไม่ได้ถืออาวุธอะไรเลยครับ ก็เลยต่อสู้กันสักพักหนึ่งแล้วก็ ต่อสู้กันสักพักหนึ่งแล้วจะเป็นประตูเลื่อนอยู่ข้างบ้านก็คือก่อนหน้านั้นจะมีเสียงเหมือนชนประตูครั้งหนึ่งก่อนครับแล้วก็ จะออกทางนั้นแล้วพอคราวนี้ออกมาแล้วก็วิ่งอ้อมหน้าบ้านแล้วปีนข้ามกำแพงผมก็วิ่งตามเข้ามาจนถึงบ้านหลังเนี้ย ช่วงชุลมุนสู้กันกับคนร้ายเนี่ยเราได้รับบาดเจ็บไหม ก็ได้รับบาดเจ็บ
ก็คือเขากัดกัดที่หลังผม
นี่ฮะถูกกัดเข้าไปที่หลัง
คุณสิทธิโชคเขาบอกว่าก็ดูแล้วโอ้โหนี่เห็นไหม ช้ำเลยอะ แผลเบลอเลย
แต่ว่าคุณสิทธิโชคเขาบอกว่าเขาดูแล้วว่าคนร้ายมันไม่ได้ถืออาวุธมาในมือ
เขาก็เลยเนี่ยพยายามต่อสู้พยายามจะจับมันให้ได้อะ
สุดท้ายมันก็หนีไปได้นะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าหนีไปเนี่ยย้อนไปที่บ้านหลังแรกที่ไปขโมยของเข้ามา
ไปขโมยเข้ามาแล้วจะมาต่อบ้านคุณสิริโชค
นี่ฮะ เพราะมันก็คงคิดว่าเฮ้ยหลังนี้ไม่มีคนอยู่นี่ว่
ใช่ขโมยของไปได้เรียบร้อยอะ
ก็เลยกะจะมาซ่อนตัวนะครับบ้านหลังนี้เจ้าของบ้านคือนายวัฒนาเวียงคำนะครับ
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยไม่อยู่ที่บ้านนะคนร้ายก็เลยนอกจากขโมยของครั้งแรกไปแล้ว
ก็ย้อนกลับมาเพื่อซ่อนตัวอยู่ในบ้านอีกครั้งหนึ่ง

นายวัฒนาเจ้าของบ้านหลังที่เกิดเหตุที่ถูกขโมยหลังแรกแล้วคนร้ายมันย้อนกลับมาซ่อนตัวบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเขากับภรรยาลางานหนึ่งสัปดาห์เดินทางไปหนองคายนะครับ
แล้วก็กลับมาที่บ้านเมื่อวานนะที่อุดรธานีเนี่ยช่วงบ่าย
พบว่าที่บ้านเนี่ยล็อกประตูเอาไว้เข้าบ้านไม่ได้นะ
รู้เลยว่าต้องมีคนร้ายเข้ามาลักทรัพย์สินแน่
เพราะว่ามันลักษณะเหมือนกับคือมันล็อกจากข้างในอะไรอย่างนี้
คือเราล็อกของเราจากข้างนอกไง ก็กลายเป็นว่าเจ้าของบ้านต้องปีนรั้วเข้าบ้านตัวเอง
พอเข้าไปในบ้านได้ตกใจมากสำรวจดูทรัพย์สินเสียหายหมดนะฮะ
แล้วก็ไปเจอคนร้ายหลบซ่อนตัวอยู่ในห้องนอน
ก็เลยปิดล็อกประตูห้องนอนบนชั้นสองของบ้านขังคนร้ายเอาไว้
แล้วภรรยาก็โทรแจ้งรอปภ จากนั้นตำรวจก็มาแล้วก็มาจับคนร้าย
ก็จับได้พร้อมกับของกลางที่เพิ่งขโมยไป
นี่ฮะ โฉมหน้าของคนร้ายเมื่อสักครู่นี้นายอเนกสมฤทธิ์อายุสามสิบเจ็ดปี
ของกลางที่นายอเนกขโมยไปได้นะครับมีนาฬิกาข้อมือหนึ่งเรือน
มีที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือหนึ่งอันมันก็เอานะ
เนี่ยเห็นไหมเออพระเครื่องสององค์ มีครีมนวด แบบครีมทา
ว่าคือเอาอะไรไปได้เอาไปก่อนกวาดไปหมดอะโอ้โห
ต่างเข้าไป แล้วก็ขึ้นสำรวจดูทุกห้องนะครับ
แล้วก็เปิดเข้าไปก็เจอเขาอย่างนั้น

ผมก็ยืนดักไว้ที่บันไดไม่ให้เขาลงมา
เห็นตอนนั้นคนร้ายอยู่ห้องไหน

แล้วเราปิดบ้านไหมเหรอมันครับผม
ปิดม่านประตูด้านล่างเหรอ
ก็ยืนเฝ้าไม่ให้มันลงจากบันไดครับ

แล้วรอให้เจ้าหน้าที่มาเราขึ้นจับกลุ่มตัวครับ
นี่ฮะเราอยู่บ้านกับเมียเราแค่สองคน
กลับมาที่บ้านเราเข้าบ้านไม่ได้

เดี๋ยวเดี๋ยวท่านฟังนะครับนายอเนกเนี่ยนะฮะ
คนร้ายคนนี้นะครับหลังจากถูกจับได้
สารภาพว่าอย่างนี้ครับบอกว่าเพิ่งออกจากคุกมาได้หนึ่งสัปดาห์
พอออกจากคุกมาได้ก็ไปขออาศัยอยู่กับเพื่อน
อยู่กับเพื่อนได้ห้าวันยายของเพื่อนไล่ออกจากบ้าน
ก็ออกไปเดินหาสมัครงานตามที่ต่าง
แต่ไม่มีคนรับเข้าทำงานเพราะว่ามันเป็นช่วงของโควิดสิบเก้าด้วยนะฮะ
นายอเนกบอกว่าผมก็เลยไม่มีทางเลือกในการที่จะดำรงชีพ
นี่ฮะก็เลยต้องมาก่อเหตุขโมยของเขา
ก่อนคุณออกจากคุกเนี่ยเขาก็ฝึกอาชีพสอนอาชีพให้คุณเป็นอย่างดี
ใช่ไหมคุณจะบอกว่าผมหางานทำไม่ได้ไม่มีใครรับทำงาน
ผมไม่มีทางเลือกในการดำรงชีวิตคุณไม่เลือกเองมากกว่า
คุณเดินเข้าวัดไปขอข้าวพระกินยังดีกว่าอีกใช่ไหมฮะ
แล้วก็ทำให้อย่างนี้ฮะพอมีข่งมีข่าวแบบนี้เข้าไป
คนอื่นที่เขาต้องโทษนะติดคุกพ้นออกมาเขาก็ซวยไปด้วย
ใช่ไหมเพราะว่าคนอื่นเขาก็เหมารวมทั้งทั้งที่ก็มีไม่กี่คนหรอกที่แบบออกมา
แล้วก็ยังมาก่ออาชีพแบบเดิมมาขโมยมาใช้สิ่งต่างนาน
ในการไปลักเล็กขโมยน้อยแบบนี้เพราะเห็นว่าได้ง่าย
หรือไม่รู้ว่าเออกลับเข้าคุกอีกรอบก็คงดีมีที่อยู่มีข้าวกิน

ใจแบบเออมาก่อเหตุแล้วก็กลับเข้าคุกมีที่อยู่มีที่กิน
หางานทำแล้วไม่ได้งานคุณตั้งใจหางานจริงหรือเปล่าใช่ไหม
สุดท้ายถูกจับได้นะครับตำรวจก็ดำเนินคดีไปแล้วฮะ
เพิ่งออกจากคุกมาได้สัปดาห์เดียว